คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยเจ้าของร้านศักดิ์บอกว่าโอ้โห

คุยตกลงเรื่องเกี่ยวกับราคาสักต่

คือเขาจะศักดิ์ใหญ่แบบเต็มหลังเลยนะคุณ

ถูกต้องคืองานด้วยความที่มันลายศักดิ์ใหญ่ค่ะ

คือศักดิ์ไปประมาณสักเกือบครึ่งแล้วนะคุณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์

สีเพิ่มมาข้างอีกนะฮะเพิ่มมา เรื่อยนะฮะ ครับ ใช่ เนี่ยแต่ ทำไมอะ
จ่ายมาแบบสองพันกว่าบาทยอดจริงจริงมันเป็นหมื่นเลยอ่า
แล้วพอเรื่องนี้ไปถึงเพจโอ้ยเชื่อไหมคุณ
ลูกค้าติดต่ออย่างไวอาจจะขอเคลียร์ที่โรงพักค่ะ
ก็เอารูปมาลงแล้วก็มีข้อความเป็นข้อความของเจ้าของร้านศักดิ์แหละ
อัดอั้นตันใจมากร้านเนี่ยอยู่ที่สุราธานีค่ะ
เขาบอกว่าโดนลูกค้านะเชิดเงินผิดนัด
จ่ายยอดเงินรวมมาหมื่นกว่าบาทจริงงานศักดิ์เดินหน้าไปจะครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
สี่สิบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่พอทักไปทวงครบกำหนดจ่ายเนี่ย
ปรากฏว่าติดต่อลูกค้าไม่ได้หายเงียบไปเลย
เจ้าของร้านเขาเลยต้องมาโพสต์ระบายความในใจ และดิฉันไปอ่านคอมเมนต์ดูนะ
โอ้ยแต่ละคนก็มาบอกลายศักดิ์ใหญ่มากนะแล้วช่างน่ะ
ให้เวลาแต่ทำไมลูกค้าไม่รักษาเครดิตเองทีนี้ เมื่อตอนเช้าค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยทีมข่าวของเราก็เลยไปที่ร้านศักดิ์เลย ไปเจอกับนางสาวมนรดา
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็นายนายปัญหาเนี่ยนะคะ
อายุสามสิบสองปีที่เป็นเจ้าของร้านคือภรรยาเจ้าของร้านเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าสามีมีประสบการณ์งานศักดิ์นี่ศักดิ์มาสิบเอ็ดปีแล้วนะ
ลูกค้าผู้หญิงค่ะเขามาศักดิ์ก่อน
จุดแรกมาสักที่แขนอันเล็กก็คิดราคา สี่พัน บาท
แต่ปรากฏลูกค้าจ่ายเงินเท่าไหร่รู้ไหม

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจว่าจะมาศักดิ์ที่หลัง
ราคาเต็มทั้งหลังเนี่ยสองหมื่นห้าพันนะ

ถ้าเกิดจ่ายภายในสิบสองกุมภาจะลดให้
ลดให้หมื่นนึงเลยจากสองหมื่นห้าเนี่ยเหลือหมื่นห้า

หมื่นห้าหารสองก็คือ
งวดละ เจ็ดพันห้าร้อย แบบนี้
แต่พอถึงวันนัดชำระเนี่ยเลื่อนนัดมาตลอดเลย

ศักดิ์ไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดว่าคิดยอด

จริงราคาตรงนั้นอยู่ที่ประมาณ แปดพัน บาทนะ
แล้วรวมกับค่าศักดิ์ที่ค้างจุดแรกที่แขนจำได้ไหม

เดียวเอาเอาเงินสองจุดมารวมกันที่หลังเนี่ยประมาณแปดพัน
และที่ค้างอยู่อีก สามพัน ก็รวมแล้วเนี่ยเป็นหมื่นหนึ่ง
แล้วลูกค้าคนนี้จ่ายมา สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทเองครับ

เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะผ่อนมาให้ก็งวดแรกสองร้อย
วันต่อไปก็สองร้อยก็ ก็

แล้วก็เรารู้ว่าถ้าถ้าเขาไม่ไม่มาผ่อนอย่างนี้เขาก็ไม่ได้สัก

ผ่อนวันละร้อยสองร้อยยี่สิบบาทห้าสิบบาท ผ่อนได้ค่ะ
แต่พอมาเจอเคสนี้ก็คือไม่ยอมจ่าย
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายมากกว่าแต่ก็ก็จ่ายแหละ
แต่ว่าสามสี่วันโอนร้อยหนึ่ง
ถ้าเราไม่ให้โอกาสคุณจริงเราตามจี้เอาเงินก้อนตั้งแต่แรกแล้ว
เราให้โอกาสเขาตั้งแต่ สิบสอง วันที่ สิบสอง นะคะ
จนทุกวันนี้เราก็ให้โอกาสเขา

ตั้งแต่สิบสองกุมภาจนมาสิบสองมีนาจนวันนี้ยี่สิบสามมีนาแล้ว
เอาจริงนะคือพอเธอโพสต์เรื่องนี้ไปนะ
แล้วมีเพจเอาไปลงคุณเชื่อไหม
ลูกค้าเนี่ยติดต่อมาเลย แล้วถามถามช่างว่าไงรู้ไหมทำรุนแรงเกินไปไหม อืม
ทำแบบนี้รุนแรงเกินไปไหม หมายถึงเอาเรื่องไปโพสต์นะคะครับ
แล้วก็นัดให้ฝั่งทางร้านศักดิ์มาเจอกันที่โรงพัก
แล้วฝั่งร้านศักดิ์เขาบอกว่ายินดีมากเลย
คุณแล้วคิดดูไอ้ยอดที่ยังค้างอยู่เนี่ย
ค้างอยู่อีกเยอะเลยใช่ไหมแต่ทีนี้ร้านศักดิ์ยังใจดีนะ
บอกว่าผ่อนก็ได้ไม่มีตังค์ใช่ไหมครั้งละร้อยสองร้อยก็ได้
ผ่อนมาเถอะจ่ายมาเถอะจนกว่าจะครบ
โอ้โห ก็เลยกลายเป็นประเด็นหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะต้องไปเคลียร์กันนะคะ
แล้วลายที่ค้างอยู่จะทำยังไงมันจะต้องสักให้ครบแล้วต้องจ่ายให้จบหรือเปล่า ครับ